แต่ว่าในช่วงแรกนี้มาดูความคืบหน้าของคดี
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงก่อน
เมื่อวานนี้นำเสนอไปแล้วความคืบหน้าเบื้องต้น
หลังจากที่มีการมอบตัวแล้วก็ออกหมายจับไปแล้ว

ที่ก่อเหตุฆ่าคนแล้วก็มีข่มขืน
แล้วก็นำไปโยนทิ้งเหวในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
วันนี้ครับตำรวจที่จังหวัดพัทธลุงนั้น

ที่เกี่ยวข้องกับคดีฆ่าข่มขืนเพิ่มอีกหนึ่งคน
หลังจากที่จับได้แล้ว สี่ คนครับ
ก่อนจะนำตัวไปแถลงข่าวในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับ
พลตำรวจตรีเอกพบประสิทธิ์วัฒนาชัยนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
แถลงข่าวจับสองผู้ต้องหาแก๊งปืนควายครับ
เป็นเยาวชนอายุ สิบเก้า ปีและ สิบแปด ปี
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
หลังจากที่ก่อเหตุลวงเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี
ชาวตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงไปฆ่า
แล้วก็นำศพนั้นไปฝังไว้บริเวณเขาพับผ้าเทือกเขาบรรทัศน์
ริมถนนสายตรังพัทธลุงเพื่ออำพลางคดี
ส่วนแฟนสาวอายุ สิบเก้า ปีนั้นก็ถูกรุมข่มขืนนะครับ
แล้วก็นำร่างนั้นไปโยนทิ้งเหวบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดนะครับผู้กำกับครับพันธ์ตำรวจเอกวิชัยวิทยานรพล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรศรีนครินเปิดเผยว่า
สามารถจะควบคุมตัวผู้ต้องหาแก๊งปืนควายได้แล้ว สี่ คน
และอยู่ระหว่างขออำนาจสารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคน
ซึ่งมีอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นก็มาจากว่าผู้ตายเคยเป็นแฟนกับน้องสาวหนึ่งในผู้ต้องหา

แต่ว่าผู้ตายนั้นก็เลิกรากันไปนะครับ
แล้วก็ไปคบกับแฟนสาวคนปัจจุบันจนมีลูกด้วยกันตามที่ปรากฏเป็นข่าวครับ
ทำให้น้องสาวของผู้ต้องหาก็เสียอกเสียใจนะครับ
วางแผนลงมือก่อเหตุดังกล่าว
นอกจากนี้ผู้ต้องหายังให้การว่าระหว่างก่อเหตุ
ไม่มีใครถ่ายคลิปวิดีโอไว้ตามที่ตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้
จากนั้นตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหา
กลับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุนะครับ

คนไข้รู้สึกตัวแล้วก็คือผู้หญิงคนที่ถูกข่มขืน

เหลือเพียงแค่เลือดออกในช่องปอด
ใช้เวลาอีกไม่กี่วันก็น่าจะหายเป็นปกตินะครับ
ส่วนมาตรการความปลอดภัยก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่
และมีตำรวจนอกเครื่องแบบคอยดูแล
ซึ่งผู้ป่วยนั้นอยู่ในห้องที่ทางโรงพยาบาลจัดให้
โดยที่ไม่มีการเปิดเผยเนื่องจากว่าเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยครับ

ได้มารับศพจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
เพื่อนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดบ้านนา
ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงครับ
มีกำหนดชาปนกิจในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้นะครับ
พร้อมทั้งวิงวอนตำรวจให้ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา
และให้ลงโทษประหารชีวิตกับผู้กระทำความผิด
เนื่องจากว่าเป็นการกระทำความผิดที่โหดเยี่ยมครับ
กับลูกแบบนี้ มัน เป็นคดีที่สะเทือนขวัญที่สุดเลย นี่ตาที่ว่าเมตรเจ๊สิบเจ็ดปีไม่เคยเห็นเลยว่า เรื่องมันจะเกิดกับลูกได้ถึงขนาดนี้คืออยากให้ไอ้ปลาชีวิตอย่างเดียว
นั่นก็เป็นความรู้สึกส่วนหนึ่งของญาติผู้เสียชีวิตนะครับ

ขณะที่นายพรชัยสุขโสมครับในอำเภอศรีนครินทร์
กำนันผู้ใหญ่บ้านและหัวหน้าศูนย์ราชการอำเภอ
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ถือป้ายต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ
เรียกร้องให้มีการยึดหลักสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ

ฟังชื่อแล้วอาจจะรู้สึกว่าชื่อน่าเกรงขามนะครับ
จริงแล้วคำว่าแก๊งปืนควายเป็นภาษาพื้นถิ่นของพัทธลุง
ถึงแก๊งปืนลูกซองนั่นเองครับก็เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่น
เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเปิด เฟซบุ๊ก เพื่อประกาศตัว แล้วก็ใช้ปืนลูกซอง
พกสั้นเป็นอาวุธประจำกลุ่มนะครับก็อาจจะเป็นที่มาของชื่อ
กลุ่มในครั้งนี้ จากการตรวจสอบของตำรวจพบคดีที่กลุ่มนี้ก่อ
เหตุเป็นคดียาเสพติดและกลุ่มก็สลายตัวไปแล้วในช่วงต้นปี สองพัน
แต่ว่าเมื่อวานนี้กระแสใน เฟซบุ๊ก โจมตีกันเยอะมาก
มากเหมือนกัน ใช่ค่ะคดีนี้เนี่ยได้รับความสนใจในสังคมเป็นวงกว้าง